สำรวจมือถือแม่ค้าว่ามีอะไรส่งมาทางโซเชียลบ้าง

ตอนนี้ข่าวหมาพันธุ์ไทยกัดผู้ป่วยในห้องเอ็กซเรย์นะป้า
ลูกของป้าคนที่โดนกัดเรียกร้องค่าเสียหายหนึ่งล้าน

น่าจะเป็นข่าวนักเรียนมั้งมห้าที่โดดตึกอะค่ะ

ข่าวเด็กที่เขียนจดหมายถึงนายกอะค่ะ
ก็เด็กเขาอะไรนะเขาเป็นโรคเหมือนแบบกล้ามเนื้ออ่อน
แรงแล้วเขาเขียนจดหมายหานายกว่าเขาจะชวนนายกมาดูหนัง

โอ้ย ไม่รู้ไอ้ที่ดังๆก็เขาน้องเปรี้ยวแล้วก็คนกรีดกระเป๋าประตูน้ำ

ฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ใช่ นะตอนนี้กำลัง
เรียกว่าสายเกาหลีนี่รู้หมดนะอ้าวพี่ล่ะครับ
เพิ่งจะอ่านสะดุดมาอุยบูดาเปสต์ใช่ไหม
เขาวางแผนการตายให้พ่อแม่เขาทำอะไรนะ

ป่านนี้ ไอโฟน ยังหาไม่เจอ ก็เจ๊เป่าเปาไงดราม่าอะไรของน้องเป่าเปานะ ใจเย็นๆ

เรื่องรับรางวัลหรือเปล่า กุ๊บกิ๊บ น้องเป่าเปา ที่ที่เรื่องเอ่อรับรางวัลนี้ไม่ได้ไม่ได้รับเชิญอ๋อ
ข่าวข้างทางวันนี้ แค่สำรวจความคิดเห็นบางส่วนของพี่ๆน้องๆ แม่ค้าที่น่ารัก ว่าเขาได้รับข่าวอะไรจากในโซเชียลบ้าง
เราเลยสรุปมาได้ว่า
ในขณะที่ต้องทำมาหากิน ข่าวบันเทิงมีเข้ามาให้ติดตามเป็นอันดับต้นๆ
ข่าวอาชญากรรมและการเมืองก็ฮอตฮิตไม่แพ้กัน
ส่วนข่าวอื่นๆก็มีบางคนสนใจ
ว่าในมือถือที่อยู่ข้างทางและรอบๆตัวเราคงมีข่าวอีกมากมายวิ่งเข้ามาให้สนใจ
แล้วคุณล่ะครับ วันนี้ได้รับข่าวอะไรกันบ้าง
เล่าให้ฟังกันหน่อยสิครับ